สดท้าย

อีกคนนึงก็เหมือนหยอกล้อเอาเท้าไปเตะตรงกระเป๋ากางเกง

เป็นเขาเรียกว่าประทัดลูกบอลนะฮะนี่

แต่ว่าล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะ ต้องบอกว่าเด็กสองคนนี้ปลอดภัยแล้วแต่ตำรวจ

ว่าต้องดูแลเด็กนะครับแล้วก็เตือนเด็กด้วย

เด็กต้องระวังแล้วที่สำคัญพรุ่งนี้วันลอยกระทงไง
เดี๋ยวจะมีการขายอะไรแบบนี้เด็กจะไปซื้อมาเล่นกันแล้วมันก็จะระเบิดใส่
แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายไปได้
ตำรวจสภบ้านแพงบอกว่าเด็กที่เป็นเจ้าของ
หมายถึงว่าเป็นเจ้าของลูกระเบิดประทัดลูกบอลสารภาพ
เขาซื้อมาแต่มีการเอาไปดัดแปลงเอง

ตำรวจเองก็หวังว่าเอาคลิปที่มาให้ดูล่าสุดเมื่อกี้

มันก็คือเป็นระเบิดย่อมลูกหนึ่งเหมือนกันแต่มันไม่ได้จุดชนวนนั่นเอง
แต่ขนาดแค่เตะมันก็ระเบิดแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้ผู้บังคับการตำรวจจังหวัดนครพนมสั่งการและต้องตรวจทั้งสิบสองอำเภอเลย
ลงพื้นที่กวดขันปรับปรามเรื่องของการลักลอบขายประทัดดอกไม้ไฟที่เสี่ยงอาจจะเกิดอันตราย

อุทาหรณ์สำหรับเทศกาลเลยนะคะแล้วเด็กการที่ไปดัดแปลงเล่นอันนี้ก็นำไปสู่อันตรายอย่างที่เห็นค่ะ